ที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปว่ามีพระนางเป็นพระเอกนางเอกเนี่ยกำลังจะสละโสดกันไป
แบบสายฟ้าแลบอันนั้นเป็นข่าวลือมาคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบังเอิญจริงนะคะหนูแต้วนัทพรค่ะ
อยู่ในข่าวลือนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะคนก็เดากันไปต่างนานา

นี่คุณผู้ชมค่ะดูภาพนี้อันนี้เป็นภาพล่าสุดอีเวนต์ล่าสุดนะคะที่แต้วเขาได้ออกงาน
ก็มารับหน้าที่พิธีกรค่ะในงานของคณะสถาปัตยกรรมจุฬาในฐานะรุ่นพี่นั่นแหละ
ก็เป็นการออกอีเวนต์ครั้งแรก ๆ ของแต้วเลย ได้เจอแต้วทั้งทีก็เลยขอจ่อไมค์ถ
แล้วกันหลายประเด็นเลยคุณผู้ชมค่ะทั้งเรื่องข่าวลือ
คู่ของแต้วแล้วก็ไฮโซปะไนค่ะถูกเลงว่าเป็นคู่รัก
เลยนะคะล่าสุดค่ะที่ปล่อยภาพคู่ออกมาอย่างกับ
ภาพพรีเวดดิ้งคุณผู้ชมค่ะ คือที่เราบอกว่าเหมือนจะคุกเข่า
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไอ้คุณก็คิดกันไปไกล
เหมือนกันนะเออนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงแต้วดีกว่าค่ะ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
กดดันสิ ก็ไปเรื่อยๆไงชิวๆได้ไหมล่ะ ไม่ค่ะก็อย่างอย่างที่บอกคือให้มันไปเรื่อยๆชิวๆดีกว่าค่ะ แหมชอบจัง เลยอะอย่ากดดันสิ เออ ค่ะ อืม ค่ะอ่า เออก็ คบกันไป เรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะเรื่องความรักผ่านไปแล้วนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่สาวแต้วเนี่ยตอบชัดไม่แพ้เรื่องของความรักเลย ก็คือกระแสแอนตี้จากกลุ่มคนในโซเชียล บางกลุ่ม้ คือแต้วเนี่ยไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรอะ ค่ะ โอ อืมน่า เห็นใจ
ก็ไม่ค่อยน่ารักอะซึ่งแต้วก็มองเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจค่ะ
เพราะว่าห้ามไม่ให้คอมเมนต์นะนะมันไม่ได้จริง
จะเรียกว่าไม่กระทบเลยก็อาจจะไม่ใช่
แต่ว่าสุดท้ายแค่เรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้แบบสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับใคร
มัน ก็อยากให้เคารพสิทธิ์ของแต่ละคนกันไม่ใช่แค่ในเคสแต้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ไม่ค่อยได้แบบว่ารู้สึกหวั่นไหวอะไรกับกับคำพูดเท่าไหร่ นะ ตอบดีนะ อืม ค่ะ เออ นะอยู่ ตรงจุดที่ แต้วอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชม ค่ะ ก็ต้องเข้มแข็งให้มากๆเลย ไม่อ่อน ไหวง่ายๆ ต่อคอมเมนต์ที่มันแบบไม่ดีอะเนาะ ใช่ อืม ค่ะ นะคะ ก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะคะ เรียก ว่าตอบดีเลยนะคะ ค่ะ